คุณผู้ชมฮะเจอแล้วนะครับ

โผล่อยู่ที่ร้านรับซื้อของเก่า
คุณป้าเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าบอกขนหัวลุกเลยลูกเอ้ย
ป้าเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีขโมย
มันขโมยมาจากเมนของวัดประดูกคำธเนธนิมิตร เนี่ย
แล้วป้ารู้ตอนที่พระท่านเนี่ยไปหาถึงที่ร้านของเก่า

ถ้าฉันรู้ก่อนฉันไม่รับซื้อหรอก

เพราะว่าหลวงพี่ที่วัดประดูกคำธเนธนิมิตรอุดรธานี
ออกมาเตือนเลยนะบอกว่าโจรที่ขโมย
ตะแกงเหล็กเผาผีของทางวัดไปนะฮะ
ขอให้เอามาคืนเพราะมิฉะนั้นนะฮะ
ระวังจะเจอผีทวงคืน
หลวงพี่ออกมาเตือนวันที่สองกรกฎาคม
เพราะว่าเป็นวันเกิดเหตุว่าตะแกงเหล็กของเมนหายไป
แล้วก็หลวงพี่เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาพร้อมกับเด็กสิบขวบ
แล้วก็มีรถพ่วงแล้วก็มาเอาตระแกงตรงนี้ออกไปจากวัด
หลวงพี่วิ่งไล่ตามจีวอนแทบปิวแต่ตามไม่ทัน
และสุดท้ายนะครับไอ้ตะแกงเหล็กเผาผีมันไปโผล่ที่ร้านขายของเก่า
เขา มีการ สืบ หากันจนเจอว่าร้านขายของเก่าในตำบลขอนกว้างเนี่ย มันน้ำหนักประมาณ เท่าไหร่
มีตระแกงเหล็กเผาผีสองแผ่นนี้นะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นตะแกงเหล็กเผาผีของวัดจริง
แล้วก็ไปพูดคุยกับป้าทองคำป้องกันอายุ หกสิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า
ป้าบอกโอ๊ยพอหลวงพี่บอกว่าเป็นตะแกงเผาผีของวัดที่ถูกขโมยมา
ป้าเนี่ยขนหัวลุกเลยนะฮะป้าเนี่ยซื้อรับซื้อมานะครับ
กว่าบาทเพราะว่าชั่งน้ำหนักซื้อเอา
รับซื้อมาสองร้อยกว่าบาทป้าเนี่ยไม่เอาเงินคืน
หลวงพี่ช่วยเอาตะแกงเผาผีกลับไปเลยป้ากลัวมีวิญญาณอยู่
ยิ่งเป็นคนขวัญอ่อนอยู่แค่แมวกระโดดลงหลังคาป้ายังแทบช็อกเลย
ป้า แล้วคน ที่เอามาขายให้กับป้าคือ ใครอะ รถ โจ๊กเกอร์เลยอะ ใช่
เออนะฮะอ้าวฟังเสียงป้าหน่อยฮะ

ไม่รู้ค่ะถ้ารู้ฉันจะซื้อเลยเนี่ย ไม่

แมวโดดหลังคาฉันจนหัวใจวายตายเลย

กลัว กลัว ตลกผู้สื่อข่าวถาม
ป้าถ้าป้ารู้ว่าเป็นตะแกงเผาผีป้าจะซื้อไหม?

เออ ป้าบอก พ่อลูกนี่แหละ ขี่ มอเตอร์ไซค์

เป็นพ่อมากับลูกสักสิบขวบ

ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็นำตระแกงนี้มาขายให้

ตอนนั้นนึกว่าเป็นเหล็กอะไรธรรมดาก็ซื้อไว้

เผาผีคืนไปแล้วนะฮะหลวงพี่ก็คือพระเขตธิติวิริยโยพระลูกวัดเนี่ย
ก็บอกว่าก็ดีใจนะแล้วก็เป็นสมบัติส่วนรวมของชาวบ้าน
ส่วนหนึ่งที่ทำให้มาเจออาจเป็นเพราะสิ่งลี้ลับ
โดนบันดาลให้มาพบมาเจอซึ่งคราวนี้นะฮะ
จะนำตะแกงเหล็กเผาผีเอาไปไว้ข้างในเมน
เพื่อที่จะไม่ให้ถูกขโมยอีกก่อนหน้านั้น
เขาเอาออกมาไว้นอกเมนเพราะเมนซ่อมอยู่
เวลาจะเผาศพอะไรก็มาเผาที่ลานกลางแจ้ง
ถูกต้องไหมแต่ทีนี้ต้องเอากลับเข้าไปในเมนแล้ว
เดี๋ยวมีคนมาขโมย เดี๋ยวจะมีเรื่องนะ